ถามคุณปุ้ยคุณผู้ชมตอนเด็กเป็นเด็กขี้เศร้าหรือเปล่า
ขี้เศร้าไหมไม่นะ
แต่ผมตอนเด็กเป็นเด็กขี้เศร้าคุณแม่ปลุกยากปลุกแล้วแต่งตัวแล้วก็ยังหลับ
หลับถึงขนาดไปหลับในห้องน้ำ เออแล้วเด็กคนนี้น่าจะคล้ายผมเหมือนกัน
เป็นหนูน้อยอนุบาลหนึ่งชอบหลับนั่งก็หลับเข้าแถวก็หลับหลับได้หลับดีหลับขนาดไหน

ใช่เพื่อนเขาไปเข้าแถวหมดแล้วเออจะล้มอยู่แล้ว

นะฮะก็เป็นคลิปเจ้าหนูน้อยตัวจ้ำม่ำทีเดียวครับอนุบาลหนึ่ง
อนุบาลอยู่ครับเขาบอกว่าคุณครูบอกนะ
หลับได้หลับดีหลับตลอดนั่งก็หลับเข้าแถวก็หลับจนบางครั้งคุณครูต้องไปประคองให้นอนเนี่ยฮะเจ้าภาพเนี้ย
คือหลับจนครูเขาเกรงว่าเดี๋ยวศีรษะจะฟาดพื้น
คุณครูก็เอาไปนั่งประคองแล้วกันหลับในอ้อมขออ้อมกอดคุณครูแล้วกัน
เออเขาบอกว่าเออก็น้องก็ง่วงนอนนะวัยกำลังกินกำลังนอนก็เลยง่วงนอนเป็นธรรมดา
แต่พอถึงเวลากิจกรรมคุณผู้ชมเด็กคนนี้เขาทำกิจกรรมดีนะ
ใส่พลังสุดชีวิต นี่อันนี้ตอนหลับนะ
แต่ตอนทำกิจกรรมนี้เขาก็ทุ่มเทสุดพลังเหมือนกันเขาว่าอย่างนั้นนะนะฮะ
คนที่เข้าไปเล่นในแอปเนี่ยจะได้เห็นคลิปน้องคนนี้เขาหลับเยอะนะ
ก็บอกเออน่ารักดีเลี้ยงง่ายไม่ร้องไม่ดื้อไม่งอแงนอนอย่างเดียวนะฮะ
ก็ชมคุณครูที่ดูแลไม่ได้ดุน้องอะนะ
นะครับก็เอามาฝากให้คุณผู้ชมได้ดูกันแล้วกันในช่วงใกล้เที่ยงแบบนี้นะครับ